ที่ชอบทานกล้วยแขกมาทางนี้กันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะพาไปทานกล้วยแขกที่ไม่ธรรมดาเพราะว่ามันเป็นกล้วยแขกของลุงจุกที่เป็นอีกหนึ่งยอดนักสู้นะฮะที่ต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันเส้นทางชีวิตของตัวเองเรื่องราวของลุงจุกจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
มีอะไรแล้วมีเชือกเส้นเดียวมันเบื่อทำดี
ก่อนตอนนั้นคุณลุงช่วยคุณแม่ขายอะไรครับตอนนั้น
มันหลายอย่างก็เนี่ยทำอย่างเงี้ยกล้วยทอดมั่ง
บางทีก็ทำข้าวแกงขนมจีนเขียวหวานอะไรอย่างนี้
อยู่กับตลาดอะตักใส่จานไปส่งเขา
ก็ง่าย เราย้ายมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับคุณลุง ๆห้าสองมั้งประมาณห้าสอง

ตอนนั้นเราเริ่มทำอาชีพอะไรบ้างครับ

ปะยางเติมลมซ่อมจักรยานผมก็ทำได้

เคยมีช่วงเวลาที่คุณลุงลำบากไหมครับ
นั่นแหละโควิดนั่นแหละคนก็ไม่มีเดิน
ขายของก็คิดได้ลงทุนพันกว่าบาทขายได้สองร้อย

ตอนที่มาอยู่ที่นี่เราใช้ชีวิตยังไงบ้างครับ
เมื่อก่อนก็เข็นของขายข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวคุณเพลินผมขายห่อละห้าบาท

มีช่วงไหนที่เราเคยขายไม่ได้เลยครับ
บางทีก็ได้ร้อยกว่าบาท

คุณลุงระหว่างข้าวเหนียวปิ้งกล้วยทอดข้าวเม่าอันไหนตัวไหนขายดีสุดครับ ไม่
มันเป็นบางวันนะบางทีอันนี้หมดก่อน

วันหนึ่งคุณลุงก็ทำเรื่อยๆทั้งวันทั้งวันเลย ก็ทำ

คนเคยกินก็จะเข้ามาหาเองก็จะมา
พี่ครับปกตินี่มาซื้อของของคุณลุงบ่อย

เดิมทีรู้จักลุงเขาขายกล้วยทอดกล้วยปิ้งอะไรพวกนี้

เราเห็นคุณลุงแกเป็นคนแบบสู้ชีวิตขนาดนี้ครับ

มันก็เป็นแบบอย่างให้ผมช่วงโควิดไม่มีงาน
ลุงก็ให้กำลังใจผมบอกจะได้ขายขนม
หรือว่าอยากได้ความรู้ก็มาเดี๋ยวข้าสอนให้อะไรอย่างนี้

ทุกวันนี้เนี่ยครับคุณลุงเราท้อกับชีวิตไหมครับ?
บางครั้งคิดว่ามีอะไรแล้วมีเชือกเส้นเดียว
แล้วตอนนั้นคุณลุงตัดสินใจ

เราให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างครับ

จะทำออกไปขายไปฉีดไปขายอะไรอย่างนี้
อันนี้เราไปไม่ไหวใจมันสู้
อยากให้คุณลุงฝากอะไรถึงคนที่

เราอยากให้กำลังใจเขาอะไรยังไงบ้าง

ค้าขายดีกันทุกคนใครอยากจะลำบาก
ทุกคนก็อยากมีรายได้หาได้ซื้อง่ายขายคล่องนะ

บางคนก็ร้านใหญ่บางทีเดินผ่านเขาก็นั่ง

แล้วเราแค่นี้ผมก็อยากให้ทุกคนสู้นะ

และถ้าใครอยากจะไปเป็นกำลังใจให้กับลุงจุกนะ

ลุงแกขายอยู่แถวซอยนวมินเจ็ดสิบสี่แยกเก้า

แขวงคลองกลุ่มเขตบึงกลุ่มกรุงเทพ

มีหมายเลขโทรศัพท์ให้แล้วผมพูดให้ตรงนี้เลยนะ

ด สี่ ห้า สาม สี่ แปด ศูนย์
กล้วยแขกลุงจุกจ้า
ไปเป็นกำลังใจให้กับคุณลุงได้เนอะ